ขณะที่นายอริสักเบนจสิริวัลนะครับหรือว่าบิ๊กปอมประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
เข้าพิธีปลงผมนาคก่อนเดินทางอุปสมบทในโครงการพิธีอุปสมบทหมู่
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบสามกุมภาพันธ์นี้ที่ประเทศอินเดีย
และก็จะได้รับฉายาทางธรรมว่าอาติสโก ซึ่งหลังจากเสร็จภารกิจที่ประเทศอินเดียนะครับ
ก็จะกลับมาศึกษาธรรมต่อที่สำนักปฏิบัติธรรมจังหวัดสระบุรีในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ต่อไปครับ